คนจิตใจไม่ปกติคนโรคจิตนะเข้า ห้องน้ำสาธารณะไปแอบถ่ายภาพถ่ายคลิปของผู้หญิงเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ อืมค่ะ
ล่าสุดที่ห้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาปีนเข้าไปบนห้องน้ำของห้างนะครับที่อยู่ในชั้นสองนะครับ
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพของหญิงสาวนะฮะ เนี่ยฮะหลักถงหลักฐาน ชัดเจนหมด แม่ ครับ อืม อืมค่ะ พอไปดู ข้อมูลในโทรศัพท์มือถือนะ ไม่ได้แอบถ่ายครั้งแรกนะ มี ภาพเก่าๆที่เคยแอบถ่ายอยู่ด้วยอะ
โอ้โห ไม่เข็ด นะคือเห็นข่าวว่าจับได้หลายต่อหลายคนก็พรุ่งนี้ก็ถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ทำอยู่เรื่อยๆนะ หรือไม่ก็ออกมาก็ทำอีกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้แหละครับที่ห้างแห่งหนึ่งที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ชายคนนี้อายุสามสิบปีนะครับ แอบเข้าห้องน้ำเป็นห้องน้ำผู้หญิงด้วยนะ
แล้วปีนขึ้นไปบนชักโครกแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายหญิงสาวที่มาเข้าห้องน้ำนะอยู่ชั้นสองของห้าง คนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบเป็นชาวสงขลาแล้วก็ถูกพลเมืองดีร่วมกับรปภของห้างจับกุมตัวไว้ได้ ส่งให้สภ.เสม็ดจังหวัดชลบุรีดำเนินคดี
ผู้เสียหายบอกว่าตอนนั้นขณะออกจากห้องน้ำกำลังล้างมืออยู่ที่อ่างล้างมือ เห็นหัวคนผลุบๆโผล่ เป็นคนผมยาวผูกผมไว้ด้านหลังแต่ไม่มั่นใจว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย อืม
จะว่าผู้หญิงก็ดูไม่ใช่นะก็แปลกใจว่าถ้าเป็นผู้หญิงทำไมต้องไปยืนบนชักโครกจนขึ้นมาถึงแบบด้านบนของห้องน้ำก็พยายามจับตาดูสักพักมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งกำลังเดินมาจะเข้าห้องน้ำเธอก็เลยบอกผู้หญิงคนนั้นว่าให้เข้าห้องถัดไปก่อนนะแล้วก็พยายามมองดูคนต้องสงสัยต่อ กระทั่งบุคคลคนนี้ก้าวขาลงมาจากชักโครกเห็นขาโอ้โหผู้ชายแน่ค่ะ
เธอตกใจมากรีบไปแจ้งรปภให้มาจับตัวไว้โอ้โหนี่ต้องชื่นชมกันเลยนะ ตำรวจสภ.อืม เสม็ดบอกว่าผู้ชายคนนี้ บอกว่าไม่ได้มาแอบถ่ายผู้หญิงเป็นครั้งแรกด้วยนะ แล้วเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจากโทรศัพท์มือถือของชายหนุ่มคนนี้เนี่ยมีภาพถ่ายมีคลิปของหญิงสาวสวมชุดนักศึกษากำลังนั่งทำกิจต่างๆในห้องน้ำแล้วก็พบบัตรผู้ป่วยของโรงพยาบาลจิตเวช
รัชนครินทร์กรมสุขภาพจิต เข้ารับการรักษามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็บอกกับตำรวจว่าตัวเองเป็นนักดนตรีก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจากบางแสนมาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ก็มาเป็นครั้งที่สองมาแอบดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำ บอกว่าทำลงไปเพราะต้องการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ไม่ได้คิดทำอะไรเกินเลยมากกว่านี้ เคยเข้าโรงพยาบาลบำบัด
อาการทางจิตมาก่อนอาการยังไม่ดีขึ้น ก็เลยต้องมาบำบัดตัวเอง
ด้วยการแอบดูหญิงสาวเข้าห้องน้ำ
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ
กระทำการให้คนอื่นเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งตัว

เคยถูกทำแบบนี้อีกก็แจ้งความเพิ่มเติม

เจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนทุกคนว่า

ค่ะ ช่วยกันสอดส่องเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เจอ
แล้วก็จับตาดูพฤติกรรม

อ้างว่าป่วยแล้วก็มาแอบดูแบบนี้มันไม่ใช่ค่ะ